ติดตามการเมืองกันหน่อยนะคะ วันนี้ที่ประชุมวิปสามฝ่ายมีการเคาะเวลาแล้วค่ะว่าจะให้ฝ่ายค้านเนี่ยได้อภิปรายไม่ไว้วางใจซักฟอกรัฐบาลได้นานถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมงเต็มนะคะ
โดยที่ประชุมวิปสามฝ่ายสรุปว่าจะให้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลโดยไม่มีการลงมติตามมาตรา หนึ่งห้าสอง รวมแล้ว ยี่สิบสอง ชั่วโมง
ส่วนรัฐบาลเนี่ยได้ไป แปด ชั่วโมง บวกกรณีไหนที่ยังตอบไม่ครบถ้วน ก็จะให้โอกาสบวกเวลาไปจนกว่าจะตอบได้ชัดเจนค่ะ
ซึ่งนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านก็รับปากนะคะว่าจะจัดสรรเวลาให้ฝ่ายค้านได้อภิปรายวันละ สิบเอ็ด ชั่วโมง
ส่วนการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ล่มแล้วล่มอีกค่ะ วันนี้ขาดไปสี่เสียงนะคะ
คือก่อนที่จะมีการลงมติให้คณะรัฐมนตรีรับร่างกฎหมายของพรรคฝ่ายค้านไปพิจารณาก่อนที่สภาจะรับหลักการภายใน หกสิบ วันเนี่ย
คือตอนนี้ทางสสฝ่ายค้านเองก็ส่งเสียงทักท้วงแล้วว่าทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการยื้อเวลาหรือเปล่า
ปัจจุบันก็ใกล้จะปิดสมัยประชุมแล้วทำให้การนำเรื่องกลับเข้ามาสู่สภาอาจจะล่าช้าและไม่ทันการ
กว่าจะพิจารณากว่าจะเอามาลงมติกันอีก โดยก่อนจะขอมติจากที่ประชุมเนี่ย
ต้องมีการตรวจสอบองค์ประชุมก่อนว่าถึงครึ่งหนึ่งหรือเปล่า ปรากฏว่าขาดไปแค่สี่เสียงเองค่ะ
ทำให้นายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาที่ทำหน้าที่ประธานที่ประชุมสั่งปิดการประชุมทันที
เท่ากับว่าวันนี้ก็ไม่ได้ประชุมสภาอีกแล้วนะคะ